หลังจากที่เราได้เห็นเกมเมื่อวานไปแล้วก็มีการนำมาเทียบกันกับเกมแรกนะครับที่
ก็มีหลายอย่างที่ทำให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลง
แต่ว่ามันคนละอย่างกันเพราะว่าเกมนั้นเราเล่นเกมลุก
แต่ว่าเกมเมื่อวานเราเล่นเกมรับเป็นหลัก

อาจจะนำมาเทียบกันไม่ได้แต่ว่าเราก็อยากให้เห็นความเปลี่ยนแปลงในบางส่วนที่พอจะเทียบได้นะครับ
เสมอกันหนึ่งหนึ่งจะพบความแตกต่างในเรื่องของรูปแบบเกม
ไทยก็เน้นรับรัดกลุ่มแล้วก็เน้นป้องกันประตูแล้วก็ไม่เน้นการครองบอลนะครับเมื่อวาน
ส่วนการป้องกันประตูครับจุดเด่นของรายวัชก็คือเกมรับเนี่ยนะครับ
เทียบกับก่อนหน้านี้เกมแรกนะครับที่เราแพ้ไปหนึ่งต่อสาม
จะเห็นว่าการเคลียร์บอลแล้วก็การเล่นเกมรับของไทยประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม
หนึ่งเท่าตัวเพราะว่านัดนี้ได้ไปสามสิบสี่ครั้งเกมก่อนได้ไปสิบเจ็ดครั้ง
ในเรื่องของการป้องกันประตูการเคลียร์บอลนะครับ
แล้วก็มีจำนวนการเสียฟาวที่น้อยกว่าอยู่เล็กน้อย
ก็จะพบว่าการดวนตัวต่อตัวคู่แข่งเป็นรองเกมนัดที่แล้วอยู่พอสมควร
ซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเบียดชนะคู่แข่งลดลงนะครับ
ลดจาก สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็นิดๆหน่อยๆนะครับ
แต่แค่นำมาเทียบดูเป็นตัวเลขเช่นเดียวกับการเล่นลูกกลางอากาศ
นัดเมื่อวานนี้ทำได้เพียง สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับนัดเดิมเนี่ย ห้าสิบ
ส่วนรูปแบบที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือการผ่านบอลนะคะ
เมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่ามีการวางบอลยาวแล้วก็มีการคอสบอลเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การส่งบอลสำเร็จโดยรวมลดลง
ส่วนผู้เล่นสามคนที่มีสถิติโดดเด่นนะคะ
ก็เริ่มจากกัปตันทีมเลยค่ะกวินธรรมสัจจานันท์นะคะ
เซฟได้ถึงหกครั้งด้วยกันนะคะมิกนานพุ่งปัดสองครั้ง
ซึ่งไม่มีจังหวะผิดพลาดเลยนะที่จะนำมาซึ่งการเสียประตู
แต่จังหวะที่เสียประตูคือมันป้องกันไม่ได้แล้วจริงจังหวะนั้น
ครับ กองหลังหน่อยครับ กองหลังพันษากับเฉลิมพงศ์นะคะสถิติที่โดดเด่นใกล้เคียงกันทั้งคู่
ซึ่งอย่างเจ้าโย่งนะคะก็มีเปอร์เซ็นต์การส่งบอลสำเร็จถึง เก้าสิบ
เคลียร์บอลได้ถึง สิบเอ็ด ครั้งไม่เสียฟาวเลยด้วย
อีกหนึ่งคนที่สถิติเมื่อวานนะคะดีแล้วก็ฟอร์มโดดเด่นถูกใจใครหลายๆคน
ก็คือทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะคะก็มีเปอร์เซ็นต์การส่งบอลสำเร็จถึง แปดสิบ
วางบอลสั้นสำเร็จ ยี่สิบเก้า ครั้งค่ะ ส่วนการดวลต่อตัวชนะชนะไปถึง สิบ ครั้งนะ
แล้วก็การแท็กสำเร็จถึงแปดครั้งด้วยกัน
ดูตัวตัวก็คือการเลี้ยงหลบนะครับแล้วก็การแท็กเกอร์ก็คือการกระแทกกันนี่แหละ
ก็สามารถปิดเกมรุกของ ดาวดังเขาเลยเมื่อวานตัวจี๊ดมากๆนะคะ
มาอับดุลรามานนะคะซึ่งในเกมนัดที่แล้วเนี่ย
ถ้าดวนตัวต่อตัวเนี่ยสิบหกครั้งโอมาอันดุรามานชนะไปได้ถึงเก้าครั้ง
แต่เมื่อวานนี้ดวนตัวต่อตัว สิบ ครั้งเขาชนะได้แค่ สาม ครั้ง
ก็ประกบอาจจะไม่ได้ติดมากแต่ว่าวิธีการในการตัดบอลของนักเตะชุดนี้นะครับ
เห็นศักยภาพว่าเขาอ่านเกมคือเขาจะสอนวิธีการคือการอ่านเกมแล้วตัดบอล
ที่บอลจะถึงคู่แข่งซึ่งก็พยายามดักอยู่ได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่ก็ยังพอเห็นว่าเมื่อวานนั้นมีหลายช็อตที่เราตัดได้ก่อน
ก็ต้องลุ้นกันต่อสำหรับการทิ้งบอลไปในพื้นที่สุดท้าย
ให้กองหน้าเขาได้มีโอกาสพักเก็บเนี่ย
ของเราเมื่อวานเราเห็นชัดเจนว่าการไม่มีธีรสินแดงดาเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่
ไม่ว่าใครจะเจ็บใครจะแบนทีมก็จะไม่มีปัญหานะครับ